ไปดูเรื่องนี้ละกันเขาบอกว่าต้นหมากมันขยายสาขา
มันทำแฟรนไชส์ มันแตกกิ่งก้านสาขาออกมาได้น่าสนใจน่าสนใจแบบไหนไปดูพร้อมกันครับ เหรอ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับต้นหมาก
ที่แตกกิ่งก้านสาขาออกมาคล้ายกับพญานาค
จะเหมือนขนาดไหนไปชมกันครับ
เริ่มกันที่จังหวัดพะเยาพบต้นหมากเขียวสามนางลำต้นแตกกิ่งใบเป็นลำตัวพญานาค
บริเวณสวนหย่อมข้างศูนย์โอท็อปสมเด็จย่าริมกว้านพยาวจังหวัดพยาว
มีชาวบ้านนักเสี่ยงโชคพากันมาดูต้นหมากเขียวสามนาง
ที่แทงช่อออกหนอกก้านใบคล้ายกับพญานาค
ทำให้ชาวบ้านที่มาเห็นต่างตกตะลึงและพากันนำทูบเทียนมากราบไหว้
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้บริเวณรอบได้เล่าว่าต้นหมากดังกล่าว
ได้ออกหน่อออกใบมาคล้ายกับพญานาคซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนเลยล่ะครับ
และที่ผ่านมาก็เคยมาจุดทูปขอโชคลาภแล้วก็ถูกรางวัลรับเงินไปหลายพันบาท
ครั้งนี้เนี่ยจึงพากันมาขอโชคลาภกับพญานาคอีกครั้ง
และก็ไม่ผิดหวังหลังชาวบ้านนำดอกไม้ทูบเทียนมาเส้นไหว้ขอโชคลาภกับพญานาคเสร็จ
ก็ได้เลขสมดั่งใจหวังจึงนำโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพเก็บไว้
และจะนำไปซื้อสลากรางวัลตามความเชื่อต่อไป
ส่วนที่จังหวัดจันทบุรีก็มีของแปลกเป็นช่อดอกหมากดูคล้ายกับพญานาคเก้าเสียน
ช่อดอกหมากสีเหลืองทองอารามสวยงามแปลกตานี้เมื่อมองดูดี
ชาวบ้านก็บอกว่าดูคล้ายกับพญานาคเก้าเสียนกำลังเลื้อยออกมา
จึงเชื่อกันว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาบโดยต้นหมากต้นนี้ถูกปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านพัก
เลขที่สามสิบเจ็ดทับหนึ่งหมู่สองตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
คุณไตรรงศรีสุทกเจ้าของบ้านเล่าว่าต้นหมากนี้มีอายุเกือบ
สิบปีโดยภรรยาปลูกไว้เพื่อประดับบริเวณหน้าบ้าน
ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่เคยออกช่อดอกแบบนี้มาก่อนกระทั่งมาเห็นว่าช่อดอกเนี่ยดูคล้ายกับเศียรพญานาคแถมนับได้เก้าเศียรอีกด้วย
เขาจึงเชื่อว่าน่าจะมาให้โชคเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็เกือบจะถูกรางวัลใหญ่เฉียดไปเฉียดมาเพียงตัวเดียว
ก็ตั้งใจว่าจะซื้อบ้านเลขที่นั่นก็คือ สามเจ็ดทับหนึ่ง รวมถึงเลขที่ที่เกี่ยวข้องกับช่อดอกหมากเสียนพญานาคนี้ด้วย
ซึ่งมั่นใจได้ว่าจะได้ลาบก้อนโตอย่างแน่นอน โอ้ โห มันควรให้คิดจินตนาการไง โอ้โห เอ้ย เออ แตงโมครึ่งซี โอ้ อะไรมือคุณเป็นอะไร คะค่ะ นี่คุณจะไปลำไทเก๊กอะไรยังไง หรือ ว่า เออ เออได้ แล้วนะส่วนลุม แน่